เรื่องของการให้อาหารสัตว์บางทีนะมันก็จะมีพฤติกรรมอะไรแปลกดูแล้วบางทีก็น่ารักเหมือนกัน
อย่างเช่าตัวตัวนี้โอ้โหถ้าอ้าปากรอขนาดนี้แล้วก็ให้เขาไปเถอะครับ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อยแล้วดูเพื่อนรอบนะ
จัดการมาเร็วจัดการมาเร็ว มนุษย์ให้แต่มันกิน
แล้วทำยังไงกดกดกดลงน้ำไปเลย อย่าให้มันโผล่ขึ้นมา เอออย่าให้มันโผล่ขึ้นมา
ไม่ได้กินเลยคนอื่นไม่ได้กิน เออตัวอื่นไม่ได้กิน ไอ้ตัวนี้ได้ กินอยู่ตัวเดียว คือเวลาให้ อาหารปลาเนาะเอาจริงๆนะมันเป็นพฤติกรรมที่มันเรียนรู้ เออ ดูสิ แหมได้ยังไงเนี่ยอยู่ บ่อด้วยกันแท้ๆเลยอะ ค่ะมัน กว้าง อะ

มันอะพอเห็นมีอาหารมาแล้วเห็นมีคนแบบลำไรลำไรผมไม่แน่ใจมัน ยังไงอะ
เห็นจากน้ำแล้วเห็นคนเป็นยังไงแต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นพฤติกรรม
ที่เห็นอยู่แล้ว มันจะออกอาการอย่างนี้แหละอ้าปากรอหวอรอจะกินอะ แต่ไอ้อ้าปากรอจะทานอย่างเงี้ยเออ ค่ะ ทำหน้าตาน่าสงสารเหมือนหิวมากอะ

เนี่ยโอ้โห เอามันลงมาเอามันลงมา

ไม่รู้ไปหิวมาจากไหน

คนน่าจะไปให้อยู่ทุกวันเหมือนกันนะคุณผู้ชม